อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องเศร้าเหมือนกันนะคะถ้าพูดถึงสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเจ้าของคือโลกทั้งใบของสัตว์
ค่ะ แมวตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะคือมันเป็นแมวหลงทางมา
แล้วเจ้าของเนี่ยสงสารก็เลยเก็บมาเลี้ยงรักมาก
แต่อยู่มาวันหนึ่งอยู่เจ้าของไม่ลุกขึ้นมาอีกแล้ว
เจ้าของเสียชีวิตนะคะแต่แมวตัวเนี้ยมันก็ยังนอนเฝ้าศพเจ้าของไม่ห่าง
ไม่ยอมไปไหนเลยค่ะใครเห็นต่างก็บอกโอ้โหสะเทือนใจจริง
เหมียวออกมาเร็ว เดี๋ยวเข้าไปเหมียวมา เหมียว เหมียวออกมาเร็ว นี่ค่ะตัวยังนิดเดียวอยู่เลยยังเป็น ลูกแมวอยู่เลยนะคะ ค่ะ

คนพวกนี้มาทำอะไรที่ห้องกันเยอะแยะ ค่ะ
แล้วจะมาเข้าใกล้เจ้าของเขาทำไม
แต่คือต้องบอกก่อนว่าเจ้าของแมวตัวนี้
เสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงแล้วอะค่ะ

ตรงนี้เป็นห้องพักคนงานในพื้นที่ตำบลตะปอน

ตำรวจภูทรขลุงเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีผู้เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุอยู่ในห้องพัก

แล้วก็มีเจ้าเหมียวน้อยตัวนี้นั่งเฝ้าอยู่ตัวเดียวนะคะ
คือผู้ตายเนี่ยเขาอาศัยอยู่คนเดียวก็มีเจ้าเหมียวตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละที่เป็นเพื่อนเขา
ถามคนที่อยู่ห้องข้างเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้ามาก
แล้วก่อนหน้านี้เคยบ่นเปลยให้ฟังเหมือนกันว่าปวดท้องปวดท้องอยู่บ่อย
ครั้งสุดท้ายที่เจอผู้ตายคือเมื่อวานตอนเย็นค่ะกลับมาจากทำงานผู้ตายก็บ่นอีกบอกปวดท้องจังเลย
แล้วก็เข้าห้องไปพร้อมกับเจ้าเหมียวตัวนี้ซึ่งอย่างที่บอกเจ้าเหมียวตัวนี้เนี่ยนะ
นอกจากมันจะรักผู้ตายมากแล้วผู้ตายก็รักมันมากเหมือนกัน
มันพลัดหลงมาจากไหนไม่มีใครรู้แต่เขาเห็นแล้วบอกว่าแหมมันอดสงสารตาใสคู่นี้ไม่ได้อะ
เก็บมาเลี้ยงแล้วก็รักเหมือนลูกเลยอะค่ะ
ทีนี้ตอนเช้าเขาบอกว่าลองมาเคาะประตูเรียกไม่มีคนตอบไม่มีเสียงตอบ
พอเปิดเข้าไปก็เห็นว่านอนเสียชีวิตแล้วก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
เมืองต้นมีการส่งศพผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายแล้ว
ส่วนลูกแมวเนี่ยเพื่อนข้างห้องบอกว่าเดี๋ยวขอรับเอาไว้ดูแลต่อให้ก็แล้วกัน
ก็มีเจ้าของต่อนะคะแต่ก็คง เนี่ยค่ะต้องจากกันแล้ว นะคะ ใช่ค่ะ